เรื่องราวของศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งคู่เอกนั้นมีการไล่นักมวยลงจากเวที

คณะกรรมการเตรียมจะตั้งเรื่องตรวจสอบแล้วครับ

ที่ขึ้นชกเป็นคู่เอกนำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ

คณะกรรมการศึกยอดมวยไทยรัฐ
จะสอบสวนทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดจากอะไร
ทั้งตัวนักมวยกรรมการและทีมงานผู้จัดมวย

แล้วก็จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในศึกยอดมวยไทยรัฐอีก

หลังจากเปิดฉากมาตั้งแต่ ห้า กันยายน
ขณะที่น้าเนรสกิชัยครับผู้จัดการค่ายแล้วก็เป็นญาติกับทางนักมวย
โดนไล่ลงนั้นก็ยังมั่นใจว่าไม่ได้มีการล้มมวยอย่างแน่นอน
เพราะว่าพื้นฐานก็เป็นคนธรรมธรรโมรวมถึงนักมวยในค่ายทุกคนนะครับ
ก็รู้บาปบุญคุณโทษเป็นอย่างดีไม่เคยมีประวัติเสียหายเกี่ยวกับเรื่องนี้
พร้อมจะสู้ทุกข้อกล่าวหาจากสังคมแล้วก็พร้อมจะให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีที่นักมวยโดนไล่ลงนั้นส่วนใหญ่จะไม่มีใครที่จะรับสารภาพนะครับ
ซึ่งก็จะมีโทษโดนพักการแข่งขันอย่างน้อยสี่เดือน
แต่สำหรับผู้ที่สารภาพนั้นจะมีการพิจารณาไปตามกรณี
ต้องมีโทษในการจำคุกตามกฎหมายด้วยนะครับ